คุณผู้ชมฮะมาดูข่าวใหญ่ที่เราต้องตรวจสอบกันต่อ
จับขบวนการค้าลิงสมข้ามชาติค้าสัตว์ข้ามชาติ
เพราะเมื่อวานตำรวจไปบุกยึดลิงสแหมด
ที่อยู่แออัดอยู่ในหลังรถกระบะคันหนึ่งได้เป็นร้อยตัว
ให้คุณผู้ชมดูเหตุการณ์เมื่อวานนี้สักนิดหนึ่งนะครับ
คือเมื่อวานี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปราม
และตำรวจพื้นที่ของอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
ทราบว่ามีขบวนการค้าสัตว์ป่าข้ามชาติ
ได้มีการนำสัตว์ป่าข้ามชาติผ่านเส้นทางจังหวัดปราจีนบุรี

จนกระทั่งมาพบรถกระบะอีซูซูหมายเลขทะเบียน
ทพชฉิง สี่แปดเก้าสี่ กรุงเทพ

ขับมาในเส้นทางถนนสาย สามห้าเก้า ปราจีนสะแก้ว
ก็ตรงกับข้อมูลที่ตำรวจสืบทราบไหมคุณ

โดยคนขับรถกระบะคันดังกล่าวพยายามขับหลบหนี
แต่ท้ายที่สุดตำรวจสามารถสกัดจับได้
แล้วก็ควบคุมตัวนายพานุพงศ์จูสิงอายุ ยี่สิบห้า ปี
ที่น่าตกใจเปิดหลังรถนะคุณ
พบลิงสแหมดนับร้อยตัวนะฮะ
ถูกจับยัดกระสอบ หนึ่งร้อยเก้า ถุง
บรรจุในรังสิบเจ็ดรังอย่างแออัด
มีทั้งที่รอดชีวิตและที่ตายด้วยคุณดูสิ

แล้วก็เอาไปอัดรวมกันในรังเหมือนกับรังผลไม้
แล้วตู้ทึบไม่มีรูอากาศ

ใช่ไม่มีช่องระบายอากาศไม่มีแอร์

นี่ครับตำรวจก็ต้องนำตัวนายพานุพงศ
พร้อมกับลิงของกลางมานับจำนวน

บอกว่าได้รับจ้างขับรถขนสิ่งของข้ามจังหวัด

ไม่รู้ว่าสิ่งของข้างหลังรถนั้นเป็นอะไร

แล้วก็ไม่ทราบว่านายทุนคนนี้เป็นใคร
เพราะมีการติดต่อผ่านคนอื่นมาอีกทอดหนึ่ง

ไปส่งที่ชายแดนจังหวัดสะแก้ว

สงสารมากลิงหลายตัวบาดเจ็บเนี่ย

ฟังเสียงของผู้ต้องหาก่อนครับ
ก็ผมเป็นคนไปเอามาจากพิจิตรครับ

ครับ ของเราเอง ไม่

ใช่ฮะใช่คนสร้างชื่อเล่นชื่อจริงบอกมาเลย

เที่ยวแล้ว ส่วนใหญ่จะเป็นสัตว์ประเภทไหนบ้าง

กัมพูชา ฝั่งนู้นเลยใช่ไหม หรือว่าไปแค่สระแก้วอย่างเดียว ครับ

ทำมาสามครั้งครับผมมา
ทำมาสามครั้งครับ

นี่ครับเจ้าหน้าที่ก็ต้องควบคุมตัวไปสอบปากคำเพิ่มนะคุณนะ
เนี่ยพอเขาบอกว่าเขาไม่รู้เหรอว่าท้ายรถมันคืออะไร
แต่ตอนเปิดท้ายนี่เสียงลิงมันร้องแบบโหยหวนน่าเวทนามากเลยนะ
ดูสิสภาพสงสารมากนะฮะ

เตรียมสอบสวนขยายผลเพื่อปราบปรามนายทุนและผู้อยู่เบื้องหลัง
ขบวนการค้าสัตว์ป่าข้ามชาติต่อไปนะครับ
ส่วนการตรวจสอบและนับจำนวนลิงสมที่ถูกขนส่งและบรรจุในกระสอบ
จำนวนหนึ่งร้อยเก้ากระสอบในรังสิบเจ็ดรังนั้นนะครับ
พบว่าเป็นทั้งลิงสมเพศผู้และเพศเมีย

เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ประสานไปยังผู้มนวยการ

นักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่หนึ่งปราจีนบุรี

พบว่าลิงสแหมดมีอาการอ่อนเพลีย
บาดเจ็บและตายไปจำนวนหนึ่งนะครับ
เรื่องของยอดลิงสแหมดเดี๋ยวต้องฟัง
จากทางศูนย์อนุรักษ์ที่นครนายก

คุณดูสิเลือดอาบหน้าเลยนะฮะ

แล้วก็เจ้าหน้าที่ต้องทำการปฐมพยาบาลลิงสแหมด
ตัวนะคุณต้องทำการผายปอดเพื่อยื้อชีวิต

ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่หนึ่งจังหวัดนครนายก
สำนักอนุรักษ์สัตว์ป่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
และทีนี้พอมันไปอยู่ที่นครนายกแล้ว
ศูนย์เขามีการเปิดเผยภาพและคลิปออกมาคุณ
ใช่ค่ะคือทางศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่หนึ่งนครนายกเนี่ยนะคะ
เขาแชร์ภาพแล้วมันน่าสงสารมากจริง
เขียนข้อความเนี่ยนะบอกว่าค่ำคืนนี้อีกยาวไกล
ขอบคุณคนไทยที่ห่วงใยถามถ่ายเรื่องลิงมา
ลิงของกลางทั้งหมดหนึ่งร้อยสองตัว
ถูกอัดใส่รถมาคันเดียวไม่มีแอร์ไม่มีรูระบายอากาศ
จากร้อยสองตัวน้องรอดแค่แปดสิบสี่ตัว
แล้วอีกสี่ตัวอาการโคม่า
ส่วนสิบแปดตัวน้องได้สิ้นลมหายใจอย่างน่าเวทนา
หยุดล่าหยุดค้าทุกชีวิตมีค่าเขารักชีวิตของเขา
แล้วก็แฮชแท็กสุดแสนจะบรรยาย
แล้วก็มีคลิปต่างตอนที่นำลิงของกลางเนี่ย

นะ แล้วก็เห็นชีวิตของลิงนะบางตัวเนี่ยคุณน้ำตามันไหลเลย
บางตัวเนี่ยเลือดอาบหน้าเลยนะครับสงสารมากบางตัวเนี่ยผอมเลยนี่
แล้วก็นี่เป็นคลิปล่าสุดเมื่อเช้า
คือเขามีการคัดแยกออกมาแล้วนะคุณนะ
มีการคัดแยกลิงที่อยู่ในอาการโคม่าสี่ตัว
ตัวนั้นโคม่าเพราะขาดอากาศหายใจ

โดยจะมีสัตวแพทย์จากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์เนี่ย

ส่วนเหล่านี้อีกแปดสิบตัวคุณต้องถูกกักโรค
แล้วก็แยกจากลิงเดิมที่มีอยู่ในศูนย์ห้าร้อยตัว
ทั้งนี้ลิงของกลางจะได้รับการดูแลจนกว่าคดีจะสิ้นสุดนะครับ
สุขภาพแข็งแรง แปดสิบ นะครับ ตาย สิบแปด แล้วก็อยู่ในขั้นวิกฤต สี่ตัว
ส่วนมากอาการขั้นวิกฤตที่เราพบอะครับทั้งสี่ตัวมีอาการเป็นไงบ้างครับ

แต่น่าจะเป็นการขาดออกซิเจนมากกว่าเนื่องจากเขาทับกันมา
ใส่ถุง แล้วก็ใส่ใส่ใส่ลังน่าจะทับกันมาเยอะครับ
อาการที่ว่าวิกฤตสี่ตัวที่หนักๆนะฮะไม่รู้จะรอดหรือเปล่า
นี่นะครับเขาก็จะดูแลลิงทั้งหมดเป็นอย่างดีเลยนะฮะ
แล้วก็มีการเปิดเผยข้อมูลออกมานะครับ
ว่าหากลิงเหล่านี้ถูกส่งออกอย่างผิดกฎหมายไปยังต่างประเทศ
ก็จะมีมูลค่าตัวละประมาณ สองพัน บาทนะครับ
ซึ่งจะเป็นการลักลอบส่งขายข้ามชาติไปยังประเทศเวียดนามและประเทศจีน
ซึ่งมีกลุ่มผู้นิยมบริโภคลิงเชื่อว่าเป็นยาชูกำลังไงคุณ
ลิงสแหมดมีอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยเลย
ดังนั้นลิงสมก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ทางนายทุนแล้วก็ต่างชาติอาจจะต้องการ
เพื่อให้มีการค้าสัตว์ป่าข้ามชายแดนแบบนี้
แล้วก็ส่งมันไปเป็นอาหาร
นี่คุณดูสิภาพน่าสงสารไหมล่ะ
เรื่องนี้คือทางหัวหน้าศูนย์เขาเปิดเผยออกมานะครับ
แล้วก็หัวหน้าศูนย์บอกว่าอยากให้ดูภาพเหล่านี้นะ
ชีวิตใครใครก็รักชีวิตสัตว์มันก็รักชีวิตของมันนะครับ
และอย่างลิงสแหมดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า
พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วก็เป็นลิงที่พบมากที่สุดในประเทศไทยแทบทุกภูมิภาค
โดยเฉพาะในป่าชายเลนแล้วก็ใกล้ทะเลด้วย
ปัจจุบันก็ถูกคุกคามแล้วก็ลักลอบส่งข้ามแดนอย่างผิดกฎหมาย

ภาพที่ทางศูนย์เขาถ่ายไว้นะครับภาพเหล่านี้แหละครับ
นี่แหละคุณผู้ชมนะสงสารมันเนาะ
แล้วก็ตอนนี้ก็ควบคุมตัวของผู้ขนส่งผู้ก่อเหตุคนนี้ไว้แล้ว
แล้วก็หลังจากนี้จะมีการขยายผลต่อไปนะครับ
อยากให้ดูภาพนี้คุณเมื่อกี้เนี่ย เนี่ย น่าสงสาร
ภาพเหล่านี้ทางศูนย์เพิ่งเปิดเผยออกมานะฮะ
แล้วที่บอกว่าน่าสงสารเนี่ยคุณสืบสกุลมันต้องไปโยงไง
ไปดูซิว่าก่อนหน้านี้ที่เราเคยอ่านข่าวไป
อย่างกรณีที่เอาลิงมาทิ้งที่สุพรรณ
ตอนนั้นจำได้ไหมแล้วก็บอกว่า
แบบเอามาป้วนเปี้ยนเพ่นพ่านอยู่นะ
มันจะเกี่ยวยงมันจะเกี่ยวเนื่องกันด้วยหรือเปล่า
แล้วก็ลิงที่ศูนย์อนุรักษ์ที่หนึ่งที่นครนายก
เขาบอกว่าตอนนี้มีเหมือนลิงของกลาง
แล้วก็ลิงที่ต้องดูแล ห้าร้อย ตัวคุณ
ต้องดูแลจนกว่าจะสิ้นสุดคดีนะครับ
เราก็ต้องปราบปรามกันต่อก็ต้องมาดูนะ
ว่าทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์
หรือทางกรมอุทยานจะมีแนวทางในการปราบปราม
ค้าสัตว์ป่าข้ามชาติแบบนี้อย่างไรนะครับ